แต่ว่าความหวานไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยที่สำคัญหนุ่มโต้งเนี่ยตอนนี้งานพลึบพลับมากนะคะ
และตอนนี้ค่ะกำลังจะมีงานแสดงหนังแนวทริลเลอร์ครั้งแรก
เจ้าตัวยอมรับโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายสุด
ส่วนเรื่องความรักกับสาวปรางที่ช่วงนี้หวานเป็นพิเศษ
หลังแต่งเพลงให้สาวปรางฉลองครบรอบสิบปีที่รู้จักกันทำให้หลายคนอิจฉา
แล้วก็รอรุ้นว่าเมื่อไหร่หนุ่มโต้งจะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสาวปรางสักทีไปฟังกันหน่อยค่ะ
ผมพูดตรงๆว่าถ้าผมเป็นคุณผมคงไม่กลับ
ตั้งใจเขียนมากครับจนออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ครับอย่าหายไปไหน
หาตรงไหนที่ตรงกับคู่ของเราครับ
จริงแล้วมันเขียนมาจากความรู้สึกเขียนมาจากชีวิตเลยครับ
เหมือนกับทั้งเพลงก็มาจากมาจากความรู้สึกข้างในเลย
มันจะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมครับ เอิ่ม

แต่เรากับคนนี้ก็คือรักจริงหวังแต่งแล้วตอนนี้

ตาจะคิดว่างานพรีเวดดิ้งนะคะงาน